คุณผู้ชมคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะคะมันเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนด้วยนะคะ
นักเรียนหญิงรุ่นพี่ค่ะชั้นมสี่กับมหกสี่คนรุมทำร้ายร่างกายนักเรียนหญิงรุ่นน้องคนเดียวอายุอยู่แค่มสองอะพี่อุ๋ย
แต่ว่าปัญหาอย่างที่บอกว่าทางผู้ปกครองเขาติดใจในประเด็นที่รองผอของโรงเรียนบอกว่าเรื่องมันเล็กน้อยเรื่องมันนิดเดียวคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะว่าเรื่องมันนิดเดียวจริงหรือเปล่า
ย
หญิงชั้นมสองใช้เป็นนามสมมุติว่าน้องกัสโดนรุม
จากนักเรียนหญิงรุ่นพี่โดนเตะก้านคอโดนทุบโดนตีคือฟุบคาห้องไปเลยนะคุณผู้ชม
แผลน้องแบบหัวปูดหัวโนหน้าช้ำไปหมดนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีอันนี้คือภาพอีกมุมหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองกรกฎาคมจะเห็นเลยว่าโดนรุมแบบนี้ค่ะ
มันเป็นภาพเหตุการณ์ความรุนแรงที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับแม่ของน้องที่ถูกรุมทำร้ายแม่บอกว่าเมื่อเช้านี้ทางผู้มนุยการโรงเรียน
นำกระเช้ามามอบให้ดูแผลน้องโอ้โหเอากระเช้ามาให้ค่ะแต่แผลน้องขนาดนั้นน่ะ
แล้วก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นผอโรงเรียนบอกว่ารับปากว่าจะดูแลให้
จะให้ความเป็นธรรมกับน้องกัสนะคะคือแม่เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุลูกสาวกับเพื่อน
ไปซื้ออาหารมากินในห้องมีรุ่นพี่เดินไปหาแล้วถามลูกสาวแม่ว่า
มึงเก๋าเหรอมึงมองหน้าเนี่ยพี่อุ๋ย แค่มองหน้าเหรอคะ มองหน้าอีกแล้วเหรอ
รุ่นพี่สี่คนรุมเลยน้องสลบคาห้องเลยนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักมาก่อนด้วยนะคะ ครับ
ปกติลูกสาวแม่เป็นคนหน้านิ่งแม่บอกยิ้มยากน่าจะบึ้งหน่อย
พี่ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าน้องมองหน้าหาเรื่องซึ่งจริงแล้วไม่ใช่เลย
หลังเกิดเหตุทางโรงเรียนก็พยายามให้คู่กรณีมาไกล่เกลี่ย
พยายามจะมาคุยว่าอย่าเอาผิดอย่าเอาเรื่องรุ่นพี่เลย
แต่คุณแม่บอกว่ามันติดใจคำพูดของรองผอโรงเรียน
ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยพูดแบบนี้เข้าข้างฝั่งรุ่นพี่ที่มารุมทำร้ายลูกแม่หรือเปล่า
พอโรงเรียนก็บอกว่าอยากให้ลบคลิปไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่
แม่บอกว่าไม่ได้เรื่องนี้แม่ไม่ยอม
แจ้งความแล้วนะคะที่สพทุ่งฝน ลูกสาวแม่ยังร้องไห้กับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เลยอะค่ะ
คือน้องยังต้องไปโรงเรียนอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องมันยังไม่จบจะทำยังไงล่ะคะ
หลอกผู้บริหารนะคะก็คือเขาพูดแบบนี้ไม่ได้
ก็คือเขาพูดแบบนี้ไม่ได้อะ คือพูดง่ายๆคือไม่เป็นกลาง
ใช่ค่ะไม่เป็นกลางไม่เป็นกลางเลย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คลิปเสียง
รองผอโรงเรียนที่คุยกับญาติของน้องกัสที่โดนทำร้าย
ประเด็นที่คุณแม่ติดใจนะคุณผู้ชมที่บอกว่าเรื่องนี้มันเล็กน้อย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะสั้นค่ะ
ใช้คำประมาณว่าขี้หมูราขี้หมาแห้ง อืม

รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาก็ลงพื้นที่กันไปหมดเลย
ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือเรียกน้องกัสและรุ่นพี่ที่ก่อเหตุมาคุยนะคะมาคุยกัน
รุ่นพี่ที่ก่อเหตุเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยอะพี่อุ๋ย

รุ่นพี่ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญน้องกัส มาขอโทษ

ผูกข้อไม้ข้อมือให้น้องเนี่ยรุ่นพี่ก็กอด
แล้วเดี๋ยวจะดูช่วงสุดท้ายนะคะ
จะมีการร่วมร้องเพลงมาร์ชของโรงเรียน
แล้วก็กอดกันแล้วก็ร้องไห้กับเรื่องที่เกิดขึ้น

ลงโทษรุ่นพี่ทั้งสี่คนตามระเบียบเรียบร้อย

ในส่วนของน้องกัสเองก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจ
เดี๋ยวดูเพลงนิดนึงค่ะ
เพลงด้วยการยกมือไหว้ขอโทษกอดกันร้องไห้แบบนี้

แล้วประเด็นที่ติดใจคำพูดของรองผอโรงเรียนนะคะ
ล่าสุดก็เข้าใจกันแล้วค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
รองผอโรงเรียนมาคุยมาปรับความเข้าใจ

เผลอใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมออกไป

ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็ตามหรือว่ากับใครก็ตามนะคะ

ส่วนคุณครูอาจารย์ที่เจอเหตุอย่างนี้ก็ต้องแก้ไขให้เหมาะสมด้วย
ต้องสอดส่องดูแลให้รอบครอบไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโรงเรียน